ไปต่อกันที่จังหวัดปราจีนบุรีเลยคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยกลับมามอบตัวแล้วค่ะ

เคลียร์ปัญหาเรื่องหนี้สินที่สร้างเอาไว้ด้วยกันไม่ได้ค่ะ
นี่คือขับรถพุ่งชนคุณนัทพงศ์
แล้วดูความเร็วเห็นแล้วหวาดเสียวเลยค่ะฮะ
เนี่ยค่ะฝ่ายหญิงเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนี้กับเพื่อน
นะคะก็ได้รับบาดเจ็บกันไปนะคะมี
คือยังสวมชุดโรงงานอยู่เลยค่ะจอดกันอยู่สองคัน
แล้วก็มีคนซ้อนอีกคันนึงก็มีคนซ้อน
ส่วนรถกระบะเนี่ยชนเสร็จก็เสียหลักพุ่งไปชนร้านค้า
พังเสียหายไปแทบทั้งร้านด้วยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยคนขับกระบะก็วิ่งหนีหลบไปนะคะ
จนมีคนมาช่วยนะคะ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นผู้หญิงหนึ่งคนเขานำส่งโรงพยาบาล

มีคนเห็นผู้บาดเจ็บอีกคนนึงโบกมือขึ้นมา
พงหญ้าข้างร้านคือกระเด็นไปตรงนั้นเลย
ก็รีบพากันเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง

เอาเอา รอก่อน

โบกมือขอความช่วยเหลือเลยค่ะว่าอยู่ตรงนี้อีกคนนึง
หลังจากที่นำคนที่หนึ่งส่งโรงพยาบาลไปแล้ว

ชนมอเตอร์ไซค์สองคันตรงนี้เสร็จแล้วก็พุ่งไปชนร้านค้า
คือเท่าที่เห็นก็ต้องบอกว่าพังทั้งร้านนะคะ
เป็นรถอีซูซูสี่ประตูสีบรอนหมายเลขทะเบียนเป็นจังหวัดปราจินบุรีนะคะ
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์เสียหายอีกสี่คันคุณผู้ชมคะเรียกว่าพังเละเทะนะคะ
ภาคภูมิเล่าบอกว่าเขายืนอยู่หน้าบ้านเห็นรถขับสวนเลนมาจากอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็พุ่งชนเลยพอชนเสร็จเนี่ยคนขับก็วิ่งหนีเข้าป่า
เสื้อไว้ข้างกำแพงบ้านเขาเลยตามเข้าไปในป่า
ผ่านไปสักยี่สิบนาทีเอกใจกลับมาเฉง้อกำแพงบ้านกำแพงบ้าน
ก็เจอตัวคนขับแต่ตัวเองอยู่คนเดียวก็เลยจับตัวเอาไว้ไม่ได้ค่ะ
ขณะที่เพื่อนผู้บาดเจ็บนะคะเล่าแบบนี้บอกว่า
คนขับรถกับผู้บาดเจ็บเนี่ยเคยคบกันแต่ว่าเลิกรากันแล้ว
แล้วฝ่ายชายเนี่ยมาขอคืนดีก่อนหน้านี้เธอยังได้คุยกับฝ่ายชาย

แต่ฝ่ายชายก็ยืนยันว่าไม่ได้ต้องเคลียร์ให้จบ
แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะ
แกอยู่แกอยู่ด้วยกันกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ว่าไป ในโรงพยาบาล หนูอะคุยกับผู้ชายบอกว่าอย่าไปทำพี่เขา แล้วมัน
ว่าวันนี้เป็นไงเป็นกันมันก็บอกให้หนูหลบแล้วหนูจะเอาโทรศัพท์โทรหาเพื่อน มันก็ ใส่เกียร์มาเลย ใช่พุ่งชนแล้วหนู เห็น ผู้ชายวิ่งไปหนู คิดว่าแบบ แกวิ่งหนีอ่า พุ่งเลยใช่ไหม ขับ เร็วเลย
คดีนี้คือตกอกตกใจคนในเหตุการณ์ก็ตกใจเพราะมัน
คือมันเหมือนกับลักษณะพุ่งเข้ามาชนเลย

มันพูดยากนะคะแล้วก็มีปัญหากันมาก่อนด้วย
ล่าสุดคุณผู้ชมคะในเต๋าคนขับรถกระบะคันนี้
ก็มอบตัวแล้วค่ะนะคะสพศรีมหาโพธิ
แล้วก็เปิดใจบอกว่าเนี่ยอยู่ด้วยกันกับผู้บาดเจ็บเนี่ย
อยู่ด้วยกันมาสี่ปีก็คือเป็นแฟนกันนี่แหละนะคะ
เพิ่งเลิกกันได้เดือนหนึ่งแต่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน
ที่กู้ร่วมกันประมาณสองแสนบาท
ตัวเองเนี่ยพยายามทวงถามเรื่องใช้หนี้จะใช้ยังไง
แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดไม่คุย

แต่ก็มีปากเสียงก็เลยต้องแยกย้ายกัน
เขาเนี่ยย้อนกลับมาแล้วเห็นอดีตภรรยายังอยู่ตรงนั้น
ด้วยความโมโหก็เลยขับรถพุ่งชนค่ะ
ชนเสร็จก็ตกใจก็เลยหนีทำอะไรไม่ถูก
พอตั้งสติได้ก็เลยให้เพื่อนพามามอบตัวก็บอกว่ารู้สึกผิดและอยากขอโทษค่ะ บอกว่าผมไม่ไหวครับช่วยกันคนละครึ่งได้ไหมครับ เขาก็ปฏิเสธผมมาตลอดทุกอย่างครับคือบล็อก เฟซผมบล็อกอะไรหมดทุกอย่างเลยครับเขาคือเขาไม่คุยผมตามคุยเขาก็ไม่คุยไม่คุยครับผมตามมาคุยกับเขา
แต่เขาบอกเขาไม่คุยเขาปฏิเสธอย่างเดียวนะครับแล้วผมก็บอกเขาขับรถไป แต่เขาไม่ยอมไปครับแล้วผมก็ขับรถออกไปเลยครับ

ผมขอโทษครับผมพลาดไปแล้วครับ
แต่ว่าตัดสินใจแบบนี้ก็ แย่ ด้วยกันทั้งสองฝ่าย เลยนะคะบอกว่า ผมไม่ไหว ครับ ช่วยกันคนละครึ่งได้ไหม
เบื้องต้นในเต๋าเองก็ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่า

ตำรวจก็นำตัวไปฝากขังและคัดค้านการประกันตัว
ส่วนอดีตภรรยาค่ะก็อาการยังวิกฤตค่ะ
ทางโรงพยาบาลแจ้งมาบอกว่าหยุดหายใจไปสองครั้ง
และตอนนี้ก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายเลยค่ะ